ท่านผู้ชมครับที่ฉะเชิงเซานะฮะไปดูนาทีระทึกนะครับ
ถังบรรจุน้ำแรงดันสูงของรถโม้ปูนระเบิด ฝาปิดของถังเนี่ยมันพุ่งไปโดนอุปกรณ์ยึดสายไฟฟ้าแรงสูงเสียหายเลยนะฮะ
นี่ฮะ คือโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายอะไรนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะปึ้งไปนี่ฮะ
น้ำเนี่ยฮะถังบรรจุน้ำแรงดันสูงขนาดสองร้อยลิตรของรถหม้อปูนระเบิดนะครับ
คือฝาถังเนี่ยกระเด็นไปโดนอุปกรณ์ยึดสายไฟฟ้าแรงสูงเสียหายไปสามอัน
แล้วไปหล่นใส่หลังคาโกดังข้างทาง
เหตุการณ์นี้หน้าโรงเรียนไผ่แก้ววิทยานะครับที่ตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
สพแปลงยาวก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับโอ้โหนี่ฮะ ตกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
รถโม้ปูนก็ไปจอดอยู่หน้าโรงเรียนน้ำนี่โอ้โหกระเด็นกระจายตามพื้นถนนเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
คนขับรถโม้ปูนบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังบรรทุกปูนไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอบางคล้า
มาถึงหน้าโรงเรียนเนี่ยได้ยินเสียงดังสนั่นตู้มเนี่ยฮะจอดรถดูถึงรู้ว่า
ถังบรรจุน้ำแรงดันสูงเนี่ยมันระเบิด
ว่าเขา เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับก็เลยเนี่ยครับ เบื้องต้นมีผู้รับบาดเจ็บครับ ไม่มีครับ อ้าว
ก็เดี๋ยวทางบริษัทต้นสังกัดเขาก็ต้องมาดูแลเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายต่าง
เพราะว่ามีทรัพย์สินของทางราชการหรือว่าทางโรงเรียนหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเขาเสียหายด้วยนะฮะ